คุณผู้ชมคะเอาเสาเสาหินที่มันเป็นเสาปูนอยู่ริมถนนที่มันหักเนี่ย
เอามาฟาด ฟาดใคร ผัวฟาดเมียเพราะว่าผัวเนี่ยไปง้อขอคืนดีโอ้ ครับ โอ้
เมียไม่คืนดีประกอบกับผัวก็ดื่มเบียร์มากระป๋องนึงก็มึนเมานั่นแหละ
แล้วพอไม่คืนดีด้วยฟาดหัวแตกเลยนะคะ เนี่ย โอ้ ใช่ โอ้โห นี่เสา เบอร์เริ่มเลยนะถึงตาย ได้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนค่ะซึ่งฝ่ายภรรยาเนี่ยสลบอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
โดยสารวัตรสอบสวนสพเมืองปฐุมธานีได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
บอกว่าคุณตำรวจไปดูหน่อยสิเนี่ยผู้หญิงถูกทำร้ายจนสลบนะหัวแตกเลือดอาบเลย
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงปากซอยโต๊ะสนุกที่ถนนปฐุมธานีลาดหลุมแก้ว
ทีนี้ค่ะสารวัตรสอบสวนสพเมืองปฐุมธานีก็รีบลงพื้นที่ไปเลย
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนอนหงายหมดสติแล้วเลือดเนี่ยนะตรงหัวเยอะมากคุณผู้ชม
ที่หัวเนี่ยมีแผลชะกันเลยค่ะกู้ชีพกู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้
นำตัวส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีแล้วนอกจากนั้นเนี่ยถามว่า
คนเจ็บที่อยู่ตรงนั้นแล้วเจอใครอีกไหมเจอค่ะผู้ชายคนนึงยืนรออยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็บอกกับตำรวจว่าผมเนี่ยแหละเป็นคนทำร้ายผู้หญิงคนนี้เองผู้ชายคนที่ยืนอยู่เนี่ยคือนาย
พานุพงศ์จำพศอายุ ยี่สิบแปด ปี แล้วผู้หญิงที่หมดสติเลือดอาบอยู่นะ เมียผมน่ะ ชื่อ นางสาว กัญญา กรโพ เงินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แล้วผมเนี่ยแหละ ไม่ใช่มันมี สาเหตุอะไร กันถึงจะไป
ที่เป็นคนเอาเสาแท่งปูนที่มันหักล้มอยู่ริมถนนฟาดหัวเมีย
ไม่ได้ฟาดรอบเดียวด้วยนะฟาดไปสองสามทีจนเมียผมสลบเลย
ตำรวจก็ล็อกค่ะล็อกกุญแจมือเอาตัวของนายพานุพงศ์เนี่ยนะ
มาสอบที่สพเมืองปฐุมทีนี้เนี่ยนายพานุพงศ์คนที่ก่อเหตุ
เขาก็บอกว่าคุณตำรวจผมไม่ไหวไม่ไหวยังไง
เมียผมมาขอแยกทางและที่ผ่านมาเนี่ยนะผมก็พยายามอะ
จะตามมาง้อขอคืนดีแต่เมียผมไม่ยอมคืนดีด้วย
มันก็โมโหสิทีนี้ทำยังไงก็เลยไปเอาเสาปูนที่อยู่แถวนั้น
มันหักอยู่ฟาดหัวเลยนะคะ
มีสาเหตุอะไรกันถึงจะไป มีเรื่องฝั่งใจชู้สาวมาครับ แล้วมันเป็นยืดเยื้อมานานแล้วครับสักพักหนึ่งแล้ว
สักสามเดือนสี่เดือนได้แล้วครับ แล้วเขาจะไปผมสงสารลูกผมครับผมพ่อแม่ผมเลิกกันผม
ว่าลูกมันรู้สึกยังไงแต่เขาไม่สนใจอะไรทั้งอย่างครับเพราะเขาทำตัวแบบเนี่ยชู้สาวนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นทำให้ผมฝังใจครับแล้วมา ยิ่งมาวันนี้มาเจอโกหกผมบอกว่าทำโอทีครับ
มันก็หลายอย่างเนอะมันก็ฝังใจมา
มันก็มีหลายปมหลายประเด็นเป็นมาต่อเนื่องหลายเดือนแล้วด้วยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ห่วงด้วยไม่อยากที่จะแยกทางกัน
เพราะว่าเมียขอแยกทางใช่ไหมตัวฝ่ายชายที่เป็นสามี
ลูกก็ต้องมาพ่อแม่แยกทางกันแบบนี้เหรอ
รวมถึงเนี่ยเมียโกหกอีกผมก็ยอมรับ

ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ครับ